ของดิฉันเนี่ยดูแล้วว่าเลิกกันชัวร์นะคะ

สำหรับไอซ์อามีนานั่นเองนะคะ
ดาราสาวคนสวยคนนี้เธอบอกว่า
หัวใจยังว่างและโสดนานที่สุด
ในชีวิตตั้งแต่เคยโสดมาเลยค่ะพี่ขา

หลังจากที่เลิกรากันไปกับหนุ่มไฮ
คุณไผ่ทายาทโรงแรมชื่อดังเนี่ยตามมาด้วยข่าวคราวดราม่าต่างๆนานาเนี่ยไม่รู้ว่าเธอเข็ดกับความรักหรือเปล่านะก็เลย ขอครองโสดต่อไปยาวๆก่อนแล้วกันนะคะรวมไปถึงแก๊งกวนเพื่อนๆของเธอด้วยแก๊งสาวๆนะ อืม

แล้วก็น้ำตาลกับนิชาเนี่ยยังแฮงเอาท์กันอยู่หรือเปล่

บ่อยยิ่งกว่าแอร์โฮสเตจอีกจ้า

ที่แบบไม่ได้มีแบบอะไรกับใครทั้งนั้นเลยค่ะ

คิดว่ายังไม่เจอที่มันใช่มากกว่าค่ะ

ก็เลยยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ถึงขั้นคบกันหรืออะไรค่ะ

เพื่อนล่ะคะแก๊งผู้หญิงก็ยังอยู่ครบ

แต่ว่าก็จะมีเจอกันบ้างป่าไป
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะนัดกันแบบตามบ้านของคนนั้นคนนี้
ไปนั่งร้องเพลงกินข้าว สวยขนาดนี้คงจะโสดได้ไม่นานนะคะ ก็ดูความรักครั้ง